อีกหนึ่งเรื่องนะคะไปดูคลิปอุทาหรณ์ของคนชอบเซลฟี่

สัตว์หน้าขน สัตว์ตัวลื่นๆอย่างเงี้ยแม่นี่เดี๋ยวก่อนคนชอบอยู่ทางนู้น
อ้าวตายแล้วพี่มิ วคะ ชอบถึงขั้นเคยเซลฟี่กับตุ๊กแก
ถามจริง มันมันตัวใหญ่ดี
คุณผู้ชมคะอย่ามองที่ภายนอกนะคะสวยสองคนแบบนี้แต่ละคน
รัชพรคะทำไมต้องมองดิฉันคุณผู้ชมซูมหน้าเขมมาสอนค่ะ
หน้าตาแบบนี้เซลฟี่กับตุ๊กแก
ไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปถ่ายรายการทำข่าวอย่างนี้แหละ
เจอตุ๊กแก่ตัวใหญ่มากแล้วเป็นสีฟ้าแดง
โอ้ยพี่มิ้วคะ

ไปถ่ายเซลฟี่ ดูคลิปนี้

ชายคนนี้กำลังเซลฟี่เกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ

ใช่ค่ะมีความหวาดเสียวอยู่เล็กน้อยนะคะ

ขณะชายหนุ่มชาวอินเดียรายหนึ่งพยายามที่จะเซลฟี่กับงูหลามค่ะ
โดยระหว่างที่ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นเพื่อจะถ่ายภาพเนี่ย
จู่งูหลามขนาดใหญ่ที่ต้องใช้คนถึงสี่คนจับไว้
ก็พุ่งฉกเข้าไปที่หัวไหล่ขวาของชายหนุ่ม
จนตัวเซท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คนที่ยืนดูอยู่โดยรอบนะคะ

ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
ในรัฐราชสถานทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ได้ช่วยกันจับงูหลามออกจากโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ขณะร่วมกันถ่ายภาพภารกิจการจับงู
เจ้าหน้าที่ชายก็ได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเซลฟี่
จนเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่รายนี้ก็ยอมรับแต่โดยดีว่าเป็นเพราะความประมาทเลินเล่อของตัวเอง
ยังไงก็ตามเขาก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
และภายหลังได้นำงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ

เขาไม่มีพิษแล้วก็ยังมีคนจับอยู่ไม่รัด
แต่แรงฉกในฟึบแรงเหมือนกันนะคะ

ทีหลังพี่ก็จะได้ระวังตุ๊กแกก็น่ากลัวเขาก็กัดนะตุ๊กแก
กัดไม่ปล่อยด้วย เลิกพูดได้ไหม ทำไม

เคยไปต่างจังหวัดแล้วเคยเจอตุ๊กแก่ตัวใหญ่เหมือนกัน
คือแบบมันเป็นเหมือนกระท่อมนั่งทานข้าว
เงยหน้าขึ้นไปไม่ได้คิดอะไรเลยเงยหน้าขึ้นไป
ตัวเท่านี้คุณผู้ชมตัวเท่าศอกอะแล้วคือเขาน
แต่เขาไม่หลับตาเขาก็นอนอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มองหน้าเราไม่ส่งเสียงเขาหลับ แต่เขานอนมองหน้าคุณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็
รู้ได้ไงว่าเขามองหน้าเขาหลับอยู่ ก็ฉันเงยหน้าขึ้นไปแล้วตาเจอกันคุณผู้ชมดิฉันไม่กินข้าวเดินไปนั่ง
รอในรถแล้วทุกคนกินข้าวเสร็จ ไม่แต่จริงๆเวลาถ่ายเซลฟี่กับสัตว์เนี่ยต้องระวังไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะเราไม่เห็นเรามัวแต่มองกล้องแบบ เนี้ยนะคะ ค่ะ อืมอืมอืม ใช่ใช่ค่ะ